รุ่นหนึ่งคือรุ่น วัดป่าลอยต่อนะ อันนี้อีกรุ่นหนึ่งนะ
คือเหรียญผมทำไว้สองรุ่นนะครับ เอาละนะเข้าเนื้อหา
เมื่อวานมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ก็ ผู้อภิปรายนะครับเอ่อ
ฝ่ายค้านเนี่ย ทำตัวเหมือน ผู้สื่อข่าว อ่านข่าวซ้ำนะครับ
ไม่มีเนื้อหาและก็ไม่มี ไปแสวงหา การทุจริตของ
รัฐมนตรีนะครับ แล้วใช้ แค่ ข่าวสารตามหน้าสื่อนะครับ
ก็ บางคนก็ไม่ต้องทำอะไรเลยหยิบคลิป สื่อต่างมานะครับ
บางบางสื่อเนี่ยก็ที่เขาออกมาเนี่ย
ก็ไม่ได้ข้อเท็จจริงนะครับก็ถือว่า เมื่อวานนี้ก็ผิดหวังนะครับ
ส่วน ผู้อภิปรายบางท่านนะครับ อภิปรายไป ยกหางตัวเองไปตลอด นะ
ว่าตัวเองดีตัวเองเก่งนะ ยกหางไปเรื่อยเกือบสองชั่วโมงนะครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอมีการท้วงกันนะครับ
อี คิว ก็ต่ำวุฒิภาวะหรือกำพืชก็ต่ำนะครับ
สะบดในสภาเรื่องนี้ผมต้องนำเข้า
ปรึกษาท่านประธานรัฐสภาว่า ปล่อยให้คนเหล่านี้นะครับมาสบถ
ที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรได้อย่างไร นะครับ
ก็ถือว่าไม่น่าเชื่อ
ประชาชนทั้งประเทศเฝ้าดูการตรวจสอบฝ่ายนิติบัญญัติ
ว่าฝ่ายบริหารมีการทุจริตประพฤติมิชอบอย่างไร
ไม่มีเลยครับหยิบหน้าข่าวมาตลอด
ถือว่าผิดหวังแล้วก็ผมขอโทษ
แทนผู้แทนรัศดรทั้งสภานะครับว่า
เมื่อวานนี้เปลืองข้าวเปลืองน้ำจริง
การทำหน้าที่ของในการตรวจสอบของฝ่ายนิติบัญญัติ
ผมใช้ว่าเปลืองข้าวเปลืองน้ำเปลืองภาษีของประชาชน
ถ้าผมเป็นฝ่ายตรวจสอบเนี่ย ผมจะตรวจสอบได้ดีกว่านี้
แล้วก็ไม่เอาข่าวที่ประชาชนรู้อยู่แล้วว่า
มันคืออะไรแล้วก็ยังไม่มีข้อเท็จจริงนะครับ
ขอโทษแทนประชาชนนะครับว่าเมื่อวานนี้เปลืองข้าวเปลืองน้ำ
ก็คิดว่าการอภิปรายเที่ยวนี้ ไม่สมควรถึง สี่ห้า วันนะครับ

นะครับ ก็ขอจะขอ ปรึกษานะครับ ท่านประธานนะครับว่า
วันนี้ถ้าลงมติได้ลงลงมาเลยนะครับไม่มีข้อข้อมูลใหม่
ไม่มีหลักฐานการทุจริตอย่างชัดเจน
นะครับ ก็บางคนก็ ใช้ไม่ได้นะ ก็เห็นนะอายุก็บางคนก็อายุก็เยอะแล้ว
สบถกลางสภาเนี่ยกำพืชมันเร็วขนาดไหน นะ นะ ก็ขอให้ดูแล้วก็ บางคนเนี่ย
เคยอยู่องค์กรและเอามาพูดเรื่องขององค์กรเรื่องไม่ดี
ทั้งทั้งที่ไม่มีหลักฐานนะครับทำลายองค์กรของตัวเอง
หรือว่าเคย องค์กรนั้นเนี่ยเคยไต่เต้ามาจนถึง ระดับผู้บริหารเนี่ย
ตัวเองทำอย่างนั้นมาก่อนว่ามีการซื้อซื้อขายตำแหน่งหน้าที่
หรือรับเงินที่ลูกน้องซื้อขายตำแหน่งหน้าที่นะครับ
ผมก็สงสารลูกน้องในองค์กรที่ท่านพูดเนี่ย
ไม่มีใครล่ะครับ ผู้บริหารดีๆ
แล้วก็พ้นจากองค์กรนั้นมาทำลายองค์กรของตัวเองนะครับ
ก็ถือว่า ก็ให้ดูนะครับกำพืชใครเป็นอย่างไรนะครับ
ผมขณะที่ผมทำหน้าที่ประท้วงเนี่ย
ก็เพราะว่ามีคนทำผิดข้อบังคับ ผมไม่ได้ประท้วง ซีซัว นะครับ
ก็ขอสัมภาษณ์ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีคดี การฟ้องร้องกันอีกหลายคดีนะครับ
ครับ ก็เรา
เรานับถือนะครับนับถือองค์นี้ นะครับ นับถือมาก

ครับนับถือแล้วก็เราคิดว่าเราปกป้องคุ้มครองเราได้นะครับ
แล้วก็ สมควรที่จะมาห้อยคอ คนอย่างสสิระนะครับ
มีองค์เดียวครับที่ห้อยคอได้นะครับ
อุ่นใจครับ อุ่นใจครับ
ครับ ครับ ให้โชว์กล้อง เอาไมค์ลงเอาไมค์ลง เอา

อันนี้รูปบิ๊กป้อม รุ่นป่าอะไร เออฮะ คุ้มครองทำเองครับ ครับ ครับ ลุงป้อมตั้งแต่เมื่อวานนี้มันยัง
ยังไม่เจอเลยครับอยากให้ผมคล้องรุ่นไหนนะครับ
มันไม่มันเดี๋ยว แค่เมื่อกี้ชนนะห้อยคอนะครับ ครับ
อยากให้สภาเนี่ยลงมติจะได้ไม่ต้องมาเปลืองข้าวเปลืองน้ำ
คนอื่นชั่วหมดตัวเองดีเก่งอยู่คนเดียวนะ
แล้วก็ได้รู้กำพืชของตัวเองนะโอเคครับ
เอาเงินสดไปซื้อ ยังสิยังไม่พ้น นะ โอเคนะ